การเลือกตั้งสอสอที่จะมีขึ้นในปีหน้าทุกภาคการเมืองต้องปรับกลยุทธ์กันหมดนะครับ
ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนไป
กฎหมายการเลือกตั้งใหม่ที่เปลี่ยนไปนะครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาหรือพรรคชาติไทยอดีตก็ต้องปรับกลยุทธ์เช่นกัน
จะเป็นอย่างไรนั้นเจาะประเด็นจากรายงานครับ
พรรคชาติไทยพัฒนานับเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่โลดแล่นอยู่ในวงการเมืองนานนับสิบปี
แต่ในวันที่ขาดหัวเรือใหญ่อย่างนายบรรหารศิลปะอาชา
ซึ่งถือเป็นเสาหลักที่มากบารมีในทางการเมืองไปแล้ว
ทำให้เวลานี้ต้องเผชิญกับการไหลออกของอดีตสสหลายจังหวัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
โดยเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรี ฐานที่มั่นที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นจังหวัดบรรหารบุรี
ณวินาทีนี้กำลังถูกท้าทายเช่นกัน
ทีมงานที่เหลืออยู่จึงตัดสินใจปรับนิวแบรนด์สู้ศึก
ผลักดันคนรุ่นใหม่ทายาทนักการเมืองมาชูธงในสนามเลือกตั้ง
วางตัวให้นายวราวุฒิศิลปะอาชาบุตรชายเจ้าของพรรครับไม้ต่อแทนผู้เป็นพ่อ
ท่ามกลางผู้ใหญ่ในพักที่ยังจับมือเป็นองคาพยพ
ในการช่วยชี้แนะและร่วมวางกลยุทธ์อย่างใกล้ชิด
ความมั่นใจและศรัทธานั้นเนี่ยไม่สามารถมอบให้เป็นมรดกได้ นะครับ
แน่นอนการที่อยู่ๆผมเพิ่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนั้นประสบการณ์นะครับ
หรือแม้แต่การที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนยังอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าท่านศรัทธาผม แต่สิ่งที่ทุกๆคนอยู่นะครับ
อยู่ด้วยความรักในบ้านหลังนี้ ผมเองที่เป็นในฐานะทายาทที่จะต้องมารับไม้ต่อ
เรา คอมมิตแล้วก็เราพร้อมที่จะทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์นะครับ
ในการที่จะทำให้พรรคนี้เนี่ยเดินไปข้างหน้าได้
แต่จะทำอย่างนั้นได้เราต้องได้รับการเอ็นดูแล้วก็ได้รับการค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคน
ตัวผมเองนั้นนะครับคงต้องใช้การทำงานเป็นเครื่องพิสูจน์
แล้วก็เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้กับผู้ใหญ่ทุกๆท่านว่า
เรามีความทุ่มเทให้กับพรรคการเมืองที่ชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา
แบกรับต่อพลังความศรัทธาที่ไม่สามารถส่งต่อได้จากผู้เป็นพ่อ
ไม่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ทายาทนักการเมืองต้องท้อถอย
ยังคงตั้งเป้าขอนำพักกว่า สามสิบ ที่นั่งสสในการเลือกตั้งครั้งใหม่
ซึ่งสูงกว่าเดิมที่เคยทำได้ล่าสุด สิบเก้า ที่นั่ง
โดยเฉพาะการครองพื้นที่ฐานเสียงสำคัญสุพรรณบุรี
ถึงแม้ว่านายบรรหารไม่อยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นยังอยู่
ทุกคนพร้อมที่จะย้ำถึงความพร้อม แล้วก็ย้ำถึงการที่
พรรคชาติไทยพัฒนานั้นเนี่ยจะดูแลประชาชนในทุกๆพื้นที่ที่เรามีผู้สมัครลง
ภายใต้บริบทของสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนไป
ระบบการเมืองที่มีเงื่อนไขข้อกฎหมายใหม่มากำกับ
ทำให้บรรดาพักการเมืองทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่
งัดทุกกลยุทธ์ทุกช่องทางเข้าสู้
เช่นเดียวกับพักชาติไทยพัฒนาที่ต้องต่อสู้กับความท้าทายนี้
และเป็นบทพิสูจน์ว่าจะฝ่าฟันมรสุมลูกใหญ่
ในวันที่ไร้เงามังกรการเมืองบรรหารศิลปอาชาได้สำเร็จหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน